เจอเรื่องไม่ขำแต่ก็ยังขำออกอยู่นะ

ย้อนกลับไปเมื่อช่วงโควิดสิบเก้าระบาดใหม่ใช่ไหม
สงสารคนที่เขาตกงานหลายคนตกงาน

ให้มาทำงานต่อเติมบ้านของเขา
ซึ่งบ้านเนี่ยเขามีช่างประจำมาดูแลอยู่แล้ว
เจ้าตัวก็เลยติดต่อผ่านเพจ
แล้วก็มีทีมรับเหมามารับช่วง

โหอุตส่าหเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวช่างทุกมื้อ

สุดท้ายทิ้งงานหายไปเป็นเดือน
ถ้ากลับมาทำงานก็พร้อมให้อภัย
แต่ถ้าเงียบหายไปก็ต้องเอาผิดทางกฎหมายค่ะ
ช่วงโควิดเป็นช่วงที่ใช้ตังค์ทั้งชีวิตหมดเลย

ผมมีความสุขมากผมได้จ้างช่างทำงาน
ใครมาของานผมแบบเฮ้ยเอ้าแรงงานที่ไหนมา
ใครอยากทำผมแบบจ้างมาทำงานทำที่ทำอะไรอย่างนี้

เยอะอยู่เยอะอยู่โดนจริงโดนจริงแต่ผมผมเป็นคนไม่เครียดอยู่แล้ว
ช่างดีก็มีนะพอดีผมจ้างหลายทีมไง
เราใจดีนะเราเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวทุกมื้อที่อยู่นะ